เลี้ยงครอบครัวหลังธุรกิจร้านอาหารปิดตัวครับคุณผู้ชมครับ
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับจากเรื่องราวต่างๆ
ทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่

โดยเรื่องราวชีวิตของฮาเวิร์ดเนี่ย

ทั้งนี้เจ้าตัวได้ลุกขึ้นสู้
หาเงินเลี้ยงครอบครัวอีกครั้ง

การเป็นรอปภหรือว่าพนักงานรักษาความปลอดภัย

ซึ่งฮาเวิร์ดก็ได้โพสต์ของตัวเองนะครับ
น้องฮาเวิร์ดหวัง มีรถปูอัดนะครับผม ได้เลยตามทุกวันเลยแม่
ผมเห็นคุณดังพันกรเขาจะดึงคุณเข้าบนเวทีนะ
ไม่เอาอายเขาจะไม่เป็นคนดู
ไปดูเพื่อนฉันเออดีใจฉันเห็นดังพันกรร้องเพลงฉันดีใจเธอน้ำตาไหลเลย

ผมคิดว่าคนเห็นคนเสียงตะโกนขึ้นมาเขารอดไม่ได้ไหมบอกฉันคนแกรมมี่ฉันไม่ขึ้นหรอก

อ สนุกมากเลยอะแล้วแบบว่า โอ้ สนุกไหม

มีคุณเต๋าคุณนุ๊กมีคุณโดม

มีบาซูแดบบี้บาซู

ไม่เขาบอกคุณแม่แอบไปดูกำปั้นบาซูนะ

แกมีอาร์เอสอาจจะจัดคอนเสิร์ตด้วยกัน เห็นบ่นบ่อยๆไงว่าจะไปแล้วไปแล้วฉันจะ
ไม่ใช่แกมี่อาร์เอสอาจจะจัดคอนเสิร์ตด้วยกันเร็วนี้ ก็ดี

หนุ่มตอนนั้นคนที่ชวนฉันไปก็คือแก

เออ ใช่ ล่าสุด จะจะจะออกแล้วเนี่ยจะลาออกจากการเป็นพิธีกรแล้วเนี่ยพี่ฮะ โอ้

โอ้งานการไม่ให้ทำ

ระวังเวรกรรมนะปีนะปีชงนะปีละกาปีชง
เขาบอกว่าไงรู้ไหมเธอเออพูดเข้าไป
ไอ้สก๊อตไบร์ทเนี่ยหยาบมันขูดหนังหน้าเธอไม่ออกหรอก

พูดว่าฉันไปเลี้ยงผู้ชงผู้ชายมีผัวมีเผลอ
กลัวเอาสมบัติย่าไปขายหมดป้าบอกจะป้าเก็บไว้ให้ก่อน

หนุ่มไปไอ้พลิกพลิกพลิกพลิกพลิก

ต้องยืดคออย่างเงี้ยืดคอก็จะปวดแบบเนี้ย
เวลาไอก็จะปวดปวดตรงเนี้ย ปวดปวดปวดตรงเนี้ยอ่าอ่าอ่า

อย่าตะโกนเยอะเสียงเดี๋ยวเสียงไม่มี เจ้ากรรมใน
เจ้ากรรมนายเวร โหนี่ไปวิทยาศาสตร์
เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวร ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
สวัสดีค่ะ